ก็คือเมื่อวานนี้เราได้เห็นพี่มดภรรยาของพี่หม่ำ
เขามีการแบบว่าไลฟ์แล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียส่วนตัวเนี่ยนะคะ
แล้วเราก็จะได้เห็นนี่ค่ะสมาชิกแก๊งสามชาติ
อย่างพี่หน่งชาชายืนทอดไก่อยู่แบบนี้

หน่งเขาบอกว่าช่วงที่ร้านบะหมี่มันเปิดไม่ได้ช่วงนี้
ก็เลยขายไก่ทอดอยู่หน้าร้านของตัวเองที่จังหวัดนครนายกนี่

เพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงลูกน้อง

พี่แจ๊คปีกไก่ทอดชิ้นละหนึ่งบาท

มีทั้งเบอร์เกอร์หมูแดงมีน้ำแข็งใสมีมะม่วงอะไรอย่างนี้

ช่วงนี้ผ่านไปผ่านมานะครับร้านบะหมี่ก็ยังไม่ได้เปิด
นะครับ ก็หารายได้ก่อนนะ เลี้ยงน้องเลี้ยงลูก
กเลี้ยงหลานไป

อร่อยสุดตีนอันนี้เป็นปีกไก่ฮะ อันนี้ขายปีกละบาท
แป้งน้อยๆทานแล้วไม่อ้วน หน้าร้านบะหมี่โหน่งนครนายกเลยครับ
ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็จะมีข้าวไก่ทอดนะฮะข้าวไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอด
แล้วก็มีเบเกอร์หมูแดง มีเบเกอร์หมูแดงด้วย
ก็มีน้ำแข็งใส มีมะม่วงนะครับจากสวนเลยนะครับ
น่าทานอะ น่าทานไหมแล้วก็คือ
มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะหลังจากที่เห็นคลิปนี้กันไปเนี่ย
โอ้ยทำไมพี่โหน่ง ใช่ไหมคะ ผอมลงจริงนะ ด้านพิธีกรนักแสดงอารมณ์ดีพี่ผัดไทยก็เหมือนกัน ตอนแรกจำไม่ได้อะ ค่ะ
ปิ๊งไอเดียค่ะปิ๊งไอเดียจากลูกสาวที่กลับมาจากจีนผุดธุรกิจขายผัดไทยไหนๆตัวเองก็ชื่อผัดไทยแล้ว

ผัดไทยตรงตามชื่อเลยจ้ะ
แต่ว่าจะเป็นผัดไทยในรูปแบบไหนยังไง

ไทยนะครับหั่นเอง

แต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านแบบมาผัดอย่างนี้นะคะ
ทำเป็นสำเร็จรูปอยู่ในซองเนาะ
มีเส้นให้แล้วก็มีน้ำให้
เป็นสูตรของเราเองผ่านออยเรียบร้อย

คือลูกสาวเนี่ยกลับมาจากไปเรียนที่ประเทศจีน
ลูกเล่าว่าตอนไปเนี่ยเวลาจะไปเรียนที
เขาจะแพ็คพวกหมี่ไปเยอะ
แล้วก็ไปถึงที่นู่นเนี่ยเป็นของมีค่ามาก

เนี่ยเวลาเที่ยวเขาก็ต้องตามหาผัดไทยนะเยอะ

ผัดไทยดีดีดี
ของดีมีอยู่ในซองค่ะ